วันนี้ก็มีความคืบหน้าของข่าวสารหลายเรื่องนะครับ
เรื่องใหม่ก็เกิดขึ้นเยอะแต่ผมเชื่อว่า
ในช่วงเวลานี้หัวจิตหัวใจของคนไทย
ก็คงจะอยู่กับบริเวณของพื้นที่พระบรมหาราชวัง

เพราะว่าเหลือเวลาเพียงแค่ค่ำคืนวันนี้
และพรุ่งนี้อีก๑วันจนถึงเที่ยงคืน
ทางสำนักพระชวังเปิดให้เข้ากราบถวายบังคม

หลังจากนั้นก็จะเข้าสู่ขั้นตอนของพิธีการเตรียมการ
พระพิธีสำคัญที่จะมีขึ้นในช่วงปลายเดือนตุลาคมนี้แล้วนะครับ

ในการแสดงความจงรักภักดีของประสบกรณิกรนะครับท่านผู้ชมครับ

มาต่อแถวเพื่อเข้ากราบถวายบังคม

จากจุดคัดกรองที่บริเวณหน้าโรงแรม

ท้ายแถวต่อกันยาวไปถึง

ไกลมากแถวยาว มาก จริงๆถือว่ายาว มากนะครับ

จากคุณนันทพร ธาวระผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานมาจากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยครับ แม้ว่าช่วงค่ำที่ผ่านมาจะมีฝนตกลงมาอย่างหนักนะคะแต่ก็ไม่ได้เป็นอุ
กับประชาชนที่ต้องการเดินทาง

กันอย่างต่อเนื่อง โดยสภาพอากาศมีฝนตกกระจายทั่วบริเวณ
แต่ไม่ได้ทำให้หลายคนถอดใจในการเดินทางแม้แต่น้อยค่ะ
โดยบริเวณจุดคัดกรองหน้าโรงแรมรัตนโกสินทร์
มีประชาชนต่อแถวทอดยาวถึงถนนราชดำเนินกลาง
โดยบางช่วงของวันนี้พบว่าท้ายแถว
ยาวไปจนถึงลานพลับพลามหาเจษฎาบดินทร์
มุมถนนราชดำเนินกลางตัดกับถนนมหาชัยนะคะ
ขณะที่การจราจรบริเวณถนนราชดำเนินในช่วงเย็น
เริ่มกลับมาติดขัดอีกครั้งประกอบกับมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น
แต่ไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บ
ภาพของประชาชนที่รอต่อแถวและรับประทานอาหารไปด้วยในแถว

หลายคนก็บอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีค่ะว่า

ไม่ว่าจะต้องตากแดดตากฝนทั้งคืนนะคะ

เพื่อให้ได้เข้าไปในพระบรมมหาราชวัง
ค่ะ ก็เตรียมความพร้อมยังไงบ้างคะวันนี้ ก็เตรียมตัวมาจากพิษโลกค่ะ จังหวัดพิษโลก ก็เตรียมเสื้อกันฝนเตรียมอะไรมาพร้อมอาหารการกินเลยค่ะ ก็คือไม่ก็น้องไม่รู้จะพูดยังไงค่ะ ก็คือมาด้วยความตื้นตันใจเนาะ ก็ทุกคนเขาก็อยากมาเนาะแต่ก็ก็คือว่าทุกคนก็อะไรหลายอย่างที่ว่ามาไม่ได้อะไรเงี้ย ก็คือมันเยอะเนาะ
ส่วนที่บริเวณด้านหน้าของโรงแรมรัตนโกสินทร์

โดยต้องแสดงบัตรประจำตัวประชาชน

ตามมาตรการรักษาความปลอดภัยค่ะ
นางอุดมขาวเกิดคุณป้าวัยเจ็ดสิบสองปีเล่าว่า
เดินทางมาจากจังหวัดลพบุรี
กับลูกชายนะคะตั้งแต่สิบโมงเช้า

แต่ก็ได้รับความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่

โดยคืนนี้ตั้งใจจะเข้ากราบพระบรมศพให้ได้
ใช้เวลานานแค่ไหนก็จะรอค่ะ

ก็ให้ให้ลูกชายไปเอารถเข็นมา
ให้ไปเอารถเข็นมาเข็นค่ะค่ะ
จะให้มาให้ได้เพราะวันพรุ่งนี้จะวันสุดท้ายแล้วก็มา
ก็คิดถึงท่านอยู่เสมอเลยแหละ
แต่ไม่มีโอกาสได้มาค่ะ
ประทับใจท่านมากท่านเป็น คอยดูแล ดูแล
ดูแลประชาชน ก็ ประทับใจท่านมากค่ะ

ยังคงมีเหล่าจิตอาสาจากภาครัฐและหน่วยงานภาคเอกชน
เข้ามาช่วยเหลือคนละไม้คนละมืออย่างต่อเนื่อง
เช่นเดียวกับที่บริษัทธนบุรีประกอบยนต์
จำกัดนะคะที่ได้นำอาหารน้ำดื่ม

บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยตลอดวัน
ทั้งหมดนี้นะคะคือหนึ่งในภาพของการแสดงน้ำใจของคนไทย
ที่น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ

นับเวลาจากนี้ไปค่ะก็จะยิ่งมีประชาชน
เดินทางเข้ามารอกราบถวายบังคมพระบรมศพ
หลวงรัชกาลที่เก้าต่อเนื่องตลอดทั้งคืนนะคะซึ่งเจ้าหน้าที่
อำนวยความสะดวกตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะสำหรับผู้ที่จะเดินทางผ่านเส้นทางนี้ก็ต้องสำรวจเส้นทางกันให้ดีนะคะเนื่องจากว่ามีการชะลอตัวของรถค่อนข้างหนาแน่นค่ะ
ทางนี้ได้ฝากประชาสัมพันธ์สำหรับผู้ที่จะเดินทางมานะคะ
เตรียมความพร้อมในเรื่องของร่างกายและอุปกรณ์กันฝน
เนื่องจากว่าอาจจะมีฝนตกตลอดทั้งคืน
และใช้เวลาในการรอไม่ต่ำกว่าสิบชั่วโมงค่ะ
และทั้งหมดนี้คือบรรยากาศที่เกิดขึ้น
นันทพรธวระทีมข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยค่ะ

แล้วก็พรุ่งนี้อีกหนึ่งวันจนถึงเที่ยงคืนนะครับ